เพราะว่าเขากำลังจะแต่งงานกันแล้วเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ
สำหรับดีเจพุทธแล้วก็จุ๋ยนะคะ
บอกเลยว่าหวานเวอร์เบอร์แปดแน่นอนนะคะ
ก่อนหน้านี้ทั้งคู่บอกว่างานที่จะเกิดขึ้นพฤศจิกายนนี้
จะมาในรูปแบบที่เรียบง่ายก็หวานสไตล์ของเขาแหละ

เพราะว่าไม่ใช่สายของทั้งคู่นะคะคู่นี้เขาสายบุญคุณ
แล้วก็แววมาว่ามูลค่าของสังสำหรับพิธีรดน้ำสังเนี่ย

แต่ว่ามูลค่าของไอ้สังตัวนี้นะคะ

แล้วก็บอกเลยว่าเป็นของเก่าแก่แล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากค่ะ
พี่เฟียสเนี่ยคนที่เขาดูแลในเรื่องของการทำพานขันหมากอะค่ะ

แล้วเขาสะสมมาไว้เขาก็เลยแบบเหมือนให้พวกเราใช้อะไรอย่างนี้
ค่ะ ตอนที่เรารู้ราคาเป็นไงบ้างคะหัวจิตหัวใจเป็นไงบ้างคะ ตกใจ ตกใจค่ะ

นอกจากราคาทองราคาบ้านที่เราจะรู้แล้วเนี่ยคือราคาอันนี้เราก็ไม่เคยรู้มาก่อน
โชคดีว่ามันเป็นของสะสมหรือของที่เขาเก็บมายาวนานอยู่แล้วค่ะ
เราไม่ได้แบบต้องไปซื้อหาใหม่หรือว่าเสียตังค์ในส่วนนั้นค่ะ
จุ๋ยก็เลยแบบอุ๊ยโชคดีจังเลยคือเราสองคนอาจจะไม่ได้ดีเทลมาก
เราก็อาจจะไม่ได้มีความรู้ด้านนี้แต่ว่าคนใกล้ชิดพอรู้ว่าเราจะมีงานมงคลอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เหมือนหาสิ่งดีมาให้พวกเราก็ต้องขอขอบคุณมากเลยค่ะ
คนดีก็จะมีกรยานมิตรที่ดีคอยหยิบยื่นให้ความช่วยเหลือเยอะแยะนะคะ
คือเขาไม่ได้ซื้อใหม่เป็นล้านนะคุณผู้ชมคือเป็นของเก่าแก่ที่มีอยู่แล้ว
ส่วนเรื่องเรือนหอทั้งคู่บอกว่าตอนนี้วางรูปแบบลงตัวแล้ว
ส่วนใหญ่จะเน้นเป็นเรื่องพื้นที่ใช้สอยตามไลฟ์สไตล์ของทั้งสองคนมากกว่า
ส่วนถ้าถามถึงเรื่องงบบอกเลยว่าบานปลายเกินไปแล้วสามเท่าตัวค่ะ

มันบานไปเยอะเลยนะ นี่มันยังไม่เสร็จด้วยนะ
ช่วงนี้มีงานอะไรมาเราก็พยายามที่จะถ้ามีเวลาถ้าคิวได้อะไรอย่างนี้ครับ
เราก็พยายามที่จะรับงานให้ได้มาก ที่สุดครับ ค่ะ
เพราะว่าอย่างที่บอกครับว่าทำบ้านราคามันก็ค่อนข้างแพง
ทางสถาปนิกอินทีเลียเขาก็จะแบบเหมือนฟังความคิดเห็นของเราค่ะ
แล้วก็นำไปปรับเปลี่ยนให้มันให้มันตรงกับเรา
มันก็มีพื้นที่ที่เป็นแบบมีความเป็นพุทธด้วยนั่นคือมีฟิตเน็ตในบ้านอะไรอย่างนี้
สามารถที่จะยกเวทยกอะไรของเขาในบ้านได้
ส่วนเราที่ที่จะมีความสุขก็จะเป็นเหมือนห้องครัวอะไรอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ ก็รอไปงานแต่งนะคะ วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนค่ะ